อันนี้ค่ะหัวแตกปากแตกเลือดอาบ
แล้วเหมือนกับขาจะหักด้วย
วิ่งมาที่ปั๊มนี่เลยมาขอความช่วยเหลือนะคะ
เมียไม่ทนแล้วโดนผัวตีมา
เอ้า กี่โมงในเจ็ดโมงกว่าเหรอ
แต่เช้าเลย เห็นลูกศรเขียวๆไหม
เฮ้ยตอนแรกพี่นึกว่ารถล้มตกลงผัวตีเหรอ?
หัวตี ไม่ใช่อุบัติเหตุเหมือนอย่างที่เราเดากันตอนแรกเลยพี่ เบิร์ต โอ้ เออ
ผู้หญิงเสื้อสีแดงคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีนะ
สมมุติว่าเรียกเธอว่านางเอละกันค่ะ
อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันอยู่ที่ถนนเท้าอูทองแถวราชบุรีค่ะ
ข้ามถนนมาเข้ามาในปั๊มภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้
อันนี้ตอนมานั่งบนมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าที่เขามาเติมน้ำมันนะ
พนักงานก็บอกลงมาก่อนลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกช็อตนึงค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพอพอกระบะมา
กระบะมาเปิดประตูเลยเปิดประตูข้างคนขับเลยแล้วก็ขึ้นไปนั่งค่ะ
พนักงานก็บอกว่าเอาลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
ก็ต้องเรียกมาให้มาลงมานั่งอยู่ที่เก้าอี้ในปั๊มนี่แหละ
ผู้จัดการปั๊มบอกบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะ
หลบอยู่ที่รถของลูกค้าเนี่ยสภาพเธอเนี่ยที่บอกว่าเลือดอาบเพราะอะไร
หัวแตกปากแตกไม่รู้เหมือนกับขาจะหักด้วยหรือเปล่า
ท่าทางเธอกลัวมากอะ แล้วก็บอกทางปั๊มมาบอกว่าให้ช่วยหน่อย
โทรหาแม่บอกให้แม่มารับเธอหน่อย
หลังจากนั้นนะพอให้นั่งรอรอตำรวจรอแม่ใช่ไหม
เพราะว่าทางปั๊มเองก็โทรแจ้งให้แล้ว
พอตำรวจมาถึงก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ถูกผัวเนี่ยทำร้ายร่างกายมาจนต้องกระโดด
กระโดดหนีตายจากชั้นสองของตึกอะค่ะคุณผู้ชม
แล้วเดินกระเพลก โอ้ ใช่ แล้วถามว่าแล้วผัวไปไหนอะ
ผัวอุ้มหมาหนีไปแล้วตำรวจก็เลยต้องประสานกู้ภัย
ให้มาทำแผลให้เบื้องต้นซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็น
ตึกนี้ห้องนี้เธอกระโดดมาจากระเบียง หนีตายมาเพราะจากชั้นนั้นเลยอะนะโอ้โห
ก็นี่ไงเลยเจ็บขาระดับความสูงแบบนี้
ยอมต่อให้ถ้าเกิดว่าจะต้องขาหัก
ฉันยังยอมขาหักดีกว่าฉันตายอยู่ในน้ำมือผัวค่ะ
แล้วก็ส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะ
ทีนี้ตำรวจจับตัวได้ไหมคนทำร้าย
จับได้จับได้ตรงหน้าวิทยาลัยพยาบาลราชบุรี

เอาตัวมาสอบปากคำเมื่อกี้ยังเห็นอุ้มหมาอยู่เลยนะคะ
เดือนที่แล้วแล้วก็ย้ายมาเช่าพักอยู่ตึกตรงนี้ได้ห้าวัน
ทะเลาะกันทะเลาะกันตรงระเบียงอะค่ะ
เรื่องอะไรอะ ก็เมียผมชอบเล่นมือถือ
แล้ว ผมว่าคุยกับคนอื่นแน่ไอ้ผมว่าผมว่าเนี่ยเขาคุยจริงหรือเปล่า
ฝ่ายชายระแวงไปเองไงแล้วตอนนั้นน่ะนะ
เมียก็ถือมีดมาขู่แล้วก็แทงตัวเองเอาก็โมโหสิ
ก็เลยใช้ขาตั้งมือถือขาตั้งโทรศัพท์ฟาดไปที่หัวเมีย
เมียหัวแตกเมียก็เลยกระโดดหนีตายมา
ไปขอความช่วยเหลือที่ปั๊มทำเพราะรักนะเนี่ยผมทำเพราะรัก

รักแหละหวงแหละหลังจากนี้ผมจะไปขอโทษเมีย
แต่ถ้าเกิดว่าตกลงกันไม่ได้แล้วจริงๆก็คงต้องหย่ากันนั่นแหละ
แต่ก็อยากให้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนเดิมนะ
โอ้โหถ้ามีครั้งที่หนึ่งแล้วผู้หญิงเขาจะยอม
เออเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้พอมีครั้งที่หนึ่งแล้ว

ทำไมแฟนกันต้องอยากดูมือถือกัน
อืม ผมว่าไอ้มือถือขอดูมือถือกันนะนะ ค่ะ
มันตีกันมาหลายนักต่อนักนะ
เลิกกันมานักต่อนักแล้วนะ คุณผู้ชมครับ ใช่
ถ้าเห็นแล้วจะสบายใจใช่ไหมหรือยังไง เออ นะครับ ไม่รู้หรือ ว่าจะหนักกว่าเดิมไม่รู้ แต่ของของเคสนี้นะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเรียกทั้งสองคนอะพอหลังจากแบบผู้หญิงอาการดีขึ้นคงต้องสอบปากคำต้องเคลียร์กันนะคะ พื้นที่เหรอ เอออืม ครับคือให้แต่ละคนมี มีระยะ ห่างที่เหมาะ สมไม่ต้องไปตามติดขนาดนั้นหรอก เออ
อันนี้ผมแนะนำนะแนะนำอย่าไปดูเลยอย่าไปอยากรู้เลยนะครับ